เราพาคุณผู้ชมตระเวนไปดูตามจุดต่างๆเนี่ยวันนี้เท่าที่เห็นก็คือว่า
ทางสวบคเขาไม่มีเขาไม่อนุญาตให้เล่นสาดน้ำกันนะคะ
แต่พื้นในจุดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยนะคะถนนเข้าสารหรือในจุดต่าง

ดิฉันว่าวันนี้ตำรวจคงจะต้องทำงานอย่างหนักเลยทีเดียว

ล่ะเรื่องของการพยายามรักษาสมดุลด้วยนะคะ
เพราะมันก็เป็นประเพณีรื่นเริงนักท่องเที่ยวก็มา
แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าก็ขายของขณะเดียวกันสบคเอง
มีกำหนดห้ามการสาดน้ำสงกรานนะคะ
อันนี้อันนี้ภาพเก่าหรือภาพใหม่
อันนี้คือภาพล่าสุดเลยล่ะโอ้โหนี่คือบรรยากาศนะคะ
ที่เกิดขึ้นช่วงค่ำวานนี้ที่ซอยบางลาตำบลป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต
คือนักท่องเที่ยวก็ห้ามยากจริง

ปืนฉีดน้ำฉีดใส่กัน
ไม่สนใจคำสั่งห้ามของรัฐบาล
ซอยบางลาตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของป่าตอง
คนก็ไปกันเยอะมาร่วมฉลองเทศกาลสงกรานกัน
ก่อนหน้านี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
นายนรงวุ่นซิ้วก็ออกประกาศ

ปะแป้งก็ไม่ได้ ทำได้แค่พรมน้ำเท่านั้น
ถังน้ำเอาขึ้นรถไปสาดน้ำก็ไม่ได้

อันนี้เป็นมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด
เพราะฉะนั้นพอเมื่อคืนมันเกิดภาพแบบนี้ขึ้นเนี่ย

เอาหนังสือประชาสัมพันธ์ไปแจ้งให้ผู้ประกอบการค่ะ

ว่าเขาทำรายได้ได้เขาเตรียมน้ำมาขาย

ตำรวจก็ต้องประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ให้เข้มข้นขึ้นนะคะ
ว่ากล่าวตักเตือนผู้ประกอบการเอาหนังสือชี้แจงไป
แล้วบางจุดเนี่ยค่ะถึงขั้นต้องเทน้ำทิ้งแบบนี้ค่ะ

ซึ่งตามรายงานเขาบอกว่าต้องเทแบบนี้เลย

แต่ผู้ประกอบการให้ความร่วมมือดีนะคะ
บอกว่าไม่รู้จริงว่ามีประกาศของทางจังหวัดภูเก็ต
ว่าห้ามสาดน้ำในวันสงกรานมีคนยังไม่รู้อีกเยอะนะคะ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยด้วยความไม่รู้ก็เตรียมน้ำมาสั่งมา
สั่งมาเต็มเหนียวเลยเพื่อที่จะมาขาย
แต่ว่าก็สุดท้ายก็ต้องทำตามเจ้าหน้าที่ก็ต้องเทน้ำทิ้งแบบนี้ค่ะ
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตนายแพทย์กู้ศักดิ์กู้เกียรติกูลนะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้มอบหมายให้สวบคอท้องที่เป็นผู้เข้าไปเข้มงวดกวดขันเรื่องนี้นะคะ
แล้วก็หนังสือคำสั่งห้ามเล่นน้ำเนี่ยก็แจ้งว่ามีการทำออกประกาศไปหลายวันแล้ว
ก็ขอความร่วมมืออีกครั้งสำหรับผู้ประกอบการในป่าตองนะคะ
ขอช่วยทำความเข้าใจให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วย
แต่การลงโทษเขาบอกไม่มีเพียงแต่ ทำความเข้าใจกันนะคะ อืม

มันมีโทษจำคุกนะฮะไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท

ถ้าฝ่าฝืนเรื่องมาตรการเหล่านี้ที่คุณวรพรได้นำเรียนคุณผู้ชมไป ค่ะ